นี่เห็นเป็นโพ่นนี่

สวัสดีค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวกับดาวสุภาษา
วันนี้พาคุณผู้ชมมาหาไข่มดดินค่ะ
เห็นเป็นรูแบบนี้แน่นอน

แล้วเขาจะออกไข่ช่วงฤดูหนาวแบบนี้
วันนี้ออกมาหาไข่มุดดินขออย่างเดียว
ฝนอย่าตกลงมานะคะไม่ฉะนั้นได้กลับบ้านมือเปล่าแน่นอนค่ะ
เอาตรวจสอบเรื่องของฝนหน่อยนะคะวันนี้ฝนยังคงกองอยู่ที่ภาคใต้เหมือนเดิม
แต่ ได้พักหนึ่งวันไม่ใช่พักมากนะพักเบาเพราะจะเห็นว่าช่วงเช้านี้นะคะ
ฝนตกเบาแค่ริมฝั่งฝั่งตะวันออกก็คือฝั่งที่ชิดอ่าวไทยเท่านั้นเองค่ะ
แต่ทีนี้ช่วงบ่ายกลับมาอีกแล้วค่ะยกพลขึ้นบกฝนมาเต็มเต็มค่ะ
ตั้งแต่ตอนกลางจนถึงตอนล่างเพราะฉะนั้นก็ได้พักเบาๆช่วงเช้านิดเดียวเท่านั้นเองนะคะ
สำหรับฝนในภาคใต้ส่วนปัจจัยที่ทำให้เกิดฝนค่ะ
ตอนนี้นะยอมฝนที่เคยพาดผ่านทางตอนกลางของภาคใต้เนี่ย
เขาออกทะเลไปเรียบร้อยแล้วออกอันดามันไปเรียบร้อยแล้ว
มีเฉพาะลมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดผ่าเอาความชื้นกลายมาเป็นฝนก็ทำให้นั่นแหละ
ถึงบอกว่าได้พักอยู่แค่วันเดียวนิดเดียวช่วงเช้าของวันนี้
ส่วนเรื่องของคลื่นค่ะพอฝนลดน้อยลงคลื่นก็เบาลงไปด้วยทั้งฝั่งอ่าวไทยและอันดามัน
แต่จะมีจุดสังเกตนิดเดียวนะคะคือริมชายฝั่งนี้นี่ตรงนี้จังหวัดนราธิวาส
จุดไหนที่มีฝนคลื่นอาจจะสูงได้มากกว่าหนึ่งเมตรห้าสิบเซนติเมตร
เป็นจุดที่เฝ้าระวังนิดเดียวเท่านั้นเองค่ะ
ส่วนเรื่องของอุณหภูมินะคะตอนเช้ายอดดอยยอดภูมิ
ต้องเป็นห่วงค่ะเขาอากาศเย็นนะคะ
แต่หลังจากนั้นตอนบนของประเทศไทย
ซึ่งช่วงนี้อุณหภูมิจะลดลงประมาณ หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส
แดดแรงฮะกลางวันแดดแรงค่ะ
ส่วนภาคใต้เขามีฝนอากาศก็เย็นสบายกันไป
แต่ก็เป็นห่วงเรื่องของฝนนั่นเองนะคะ